แน่นอนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหยุดยาวกันตั้งสามวัน
หลายคนไปล่องแพรชมธรรมชาติที่เขื่อนลำเปล่าจังหวัดกาลสินจ้า

สะพานเทพสุดานี่คุณดู

ใช่ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ที่เป็นสะพานข้ามเขื่อนลำเปล่าอยู่ที่จังหวัดกาลสิน
ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากพากันมาเที่ยวที่นี่
แล้วก็มาล่องเรือแพทานอาหารกันตั้งแต่เช้าจรดเย็นมาแบบไม่ขาดสายเลยคุณ

เหมือนฉันจะพาเธอลอย ไปทอดอารมณ์สบายอกสบายใจ
นี่คุณคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวดีในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
ที่เราจะได้ทั้งอากาศดีได้ชมธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
แล้วคุณเห็นภาพเมื่อกี้ไหมมันลมพัดชายคาย่าน่ะนึกออกไหมแบบอุ้ยปิว

มาเลยคุณอยากสั่งอะไรคะอาหารอีสานส้มตำปลาเผากุ้งมาแม่น้ำมาหมด
ไข่เป็ดนะน่ารับประทานยิ่งนัก

เห็นแบบนี้แล้วนี่คุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้

ใครอยากจะไปถ่ายรูปอยากจะไปทานอาหารอร่อย
ไปสูดอากาศบริสุทธิ์กลางเขื่อนลำเปล่าเนี่ย

สะพานเทพสุดาเขื่อนลำเปล่าอยู่ที่ตำบลภูสิงห์
อำเภอสหสคัญจังหวัดกาลสิน
รับรองว่าติดอกติดใจแน่นอนนี่
พี่คนนี้ลงไปว่ายน้ำเลยค่ะคุณ
เออแต่ก็ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีเสื้อชูชีพให้แหละ
แต่คนที่แบบเอออยากจะมีกิจกรรมแอดเวนเจอร์แบบนี้

เพราะว่ามีกิจกรรมสนุกให้ได้เล่นกันด้วย

เรียกว่าอร่อย กุ้งแม่น้ำส้มตำ

เออแล้วทานในแพร่ โอ้โห

ทานกันกลางแบบคือน้ำลายดังเอือก

เล่นน้ำเสร็จหิวไงก็ต้องมาหาอะไรอร่อย
แพร่เขาก็อยู่ห่างกันมันก็มีความเป็นส่วนตัวได้
บรรยากาศไปอีกแบบนึงนะคะ
ก็แวะเวียนไปเที่ยวกันได้จังหวัดกาฬสินธุ์จ้าครับจ้า